ในประเทศที่มีการคุมเข้มการสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์อย่างจีนนะครับ
แต่ว่าสำหรับเนื้อหาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วก็มีการปล่อยอย่างเสรี
ซึ่งจำนวนประชากรออนไลน์ที่มีอยู่เกือบ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน
จึงทำให้เกิดธุรกิจในแบบต่างขึ้น
ซึ่งบางคนก็มีคนเฝ้าติดตามในเวลาจริงถึง สี่แสนคน
กลายเป็นอาชีพที่หลายคนต้องการเข้าไปทดลองทำครับ
ในร้านกาแฟบรรยากาศสบายแห่งหนึ่งใจกลางกรุงปักกิ่ง
หวังเวยอี้กำลังทักทายกับแฟนๆผ่านโทรศัพท์มือถือ
เธอเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งด้านนิเทศศิลป์
จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในย่านชานกรุง
และเริ่มบอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง
ผ่านระบบไลฟ์สตรีมมิ่งเมื่อ ห้า เดือนก่อน
นี่อาจจะดูเหมือนเป็นงานง่ายๆ แต่พวกเขาเหล่านี้

เพื่อให้เวลาในการออกอากาศถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อเดือน

แม้จะต้องแลกกับเวลาว่างเกือบทั้งหมดของเธอ
แต่หญิงสาววัย สิบแปด ปี รายนี้ก็มอง ว่า 嗯， 就好像是你每天就
ไลฟ์สตรีมมิ่งถือเป็นงานอดิเรกมากกว่างานจริงๆ
เธอบอกว่าเธอใช้เวลากับเรื่องนี้ในช่วงหลังเลิกเรียน
เพื่อทำเวลาให้ได้ตามเป้าหมาย

แต่บางครั้งเธอเองก็รู้สึกหงุดหงิด

สำหรับการไลฟ์สตรีมมิ่งขึ้น
โต้หยูทีวี หนึ่งในแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในจีน มีผู้สมัครใช้งานกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน
และมีผู้ใช้งานถ่ายทอดสดกว่า หนึ่งหมื่น คน
โดยกิจกรรมที่มีการถ่ายทอดสดมีทั้งการเล่นเกมคอมพิวเตอร์
ไปจนถึงการเต้น การร้องเพลง และกิจกรรมกลางแจ้งอื่นๆ
แต่บางครั้งผู้ที่ทำการถ่ายทอดสดก็มักจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าน้อยชิ้น
หรือใช้ภาษาที่ยั่วยวนเพื่อดึงดูดให้มีผู้ติดตามมากขึ้น
จนบางครั้งก็เลยเถิดถึงขั้นอนาจารย์
และเคยมีผู้ถูกจับกุมจากกรณีนี้ถึง สามสิบสี่ คนในมณฑลอานฮุย
สำหรับผู้ที่ได้รับความนิยมจะมีผู้เข้าชมขณะออกอากาศสด
เฉลี่ยหลายแสนคน และยังได้รับการแสดงความชื่นชม
ผ่านการให้ของขวัญ ซึ่งมีสนนราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทหรือมากกว่านั้น
บางรายอาจส่งภาพสัญลักษณ์เป็นรถสปอร์ตหรือจรวด
ที่มีราคาสูงถึงกว่า สองพันห้าร้อย บาทด้วย
และเขาก็ชอบที่จะชมรายการของสาวๆชาวเกาหลีใต้มากกว่าสาวชาวจีน
เขาบอกว่าผู้หญิงเกาหลีใต้มีรูปลักษณ์ที่สวยกว่าหญิงจีน
บางครั้งการถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์สตรีมมิ่งบนแพลตฟอร์มลักษณะนี้
ก็จะมีการจ้างเน็ตไอดอลต่างชาติ ทั้งจากรัสเซีย เกาหลีใต้ และยูเครน
มาออกอากาศสดด้วย แต่หญิงสาวชาวจีนก็ยังได้รับความนิยมมากที่สุด
จางฉีเกอ เน็ตไอดอลหญิงชื่อดังวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้
มีผู้ติดตามเธอมากกว่า สอง ล้านคน กำลังเตรียมตัวเพื่อการถ่ายทอดสดในช่วงกลางคืน
โดยเฉลี่ยต่อการออกอากาศในแต่ละครั้ง เธอมีผู้ชมถึง สี่แสน คน
เกือบเทียบเท่ากับจำนวนประชากรในเมืองแมนเชสเตอร์ของอังกฤษ 跟他的距离更近了一些，因为打游戏的话，可能我只我一个人在说，但是。
เธอบอกว่าผู้ชมชอบให้พูดคุยกับพวกเขาเพราะรู้สึกได้ใกล้ชิดกับเธอเหมือนกับ
ว่ากำลังพูดคุยกันแบบตัวต่อตัว จางมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์จากการไลฟ์สตรีมมิ่งโดยสร้างรายได้ให้เธอถึงกว่า ห้า ล้านบาทต่อปี ขณะที่น้องใหม่อย่างหวังเหวยอี้
ทำรายได้เพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้น
จางบอกว่าหลายคนมองว่าเป็นงานที่มีรายได้สูง และหันมาเริ่มไลฟ์สตรีมมิ่งบ้าง
แต่วงการนี้เปลี่ยนแปลงไปมากจากตอนที่เธอเริ่มเข้ามาทำ
เพราะตอนนี้มีการแข่งขันกันสูง ขณะที่ความนิยมเริ่มค่อยๆถดถอยลง
ด้านซุนป๋อเหวินผู้จัดการทั่วไปของบริษัทฉีหวงอ้างว่า
บางคนสามารถสร้างรายได้สูงถึงกว่า สามพันสองร้อย ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว 网络。
เขาบอก ว่าการเป็น บุคคลที่ มีชื่อเสียงบนโลก ออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องใช้ ทักษะอะไร มากนัก 也可以获得 更多的收益， 并且网络主播 对。
ตราบเท่าที่มีทักษะเฉพาะตัวบางอย่าง เช่นการร้องเพลง การเต้น การทำอาหาร หรือว่ายน้ำ
ซึ่งสามารถนำไปทำเป็นหัวข้อในการไลฟ์สตรีมมิ่งได้
จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ของสหรัฐ มีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบ หรือกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเมื่อปีที่แล้ว
นอกจากนี้บริษัทยังอ้างว่ามีผู้ใช้งานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน และเข้าชมเว็บไซต์เฉลี่ย สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อเดือน
วันนี้หวังเหว่ยอี้ออกมาไลฟ์สตรีมมิ่งนอกสถานที่ แม้จะมีผู้ติดตามชมไม่มากนัก
แต่สำหรับเน็ตไอดอลที่ไม่มีชื่อเสียงอย่างเธอ การถ่ายทอดสดลักษณะนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความฝัน
หวังยืนยันว่าเธอมีจุดประสงค์ที่แตกต่างไปจากเน็ตไอดอลคนอื่น ซึ่งต้องการเข้ามาในวงการนี้
ในการต่อยอดสำหรับเข้าสู่วงการบันเทิง เพราะจุดหมายสูงสุดของเธอ ก็คือการหาเงินสำหรับเดินทางไปเรียนต่อในต่างประเทศ
และจะไม่มีอะไรเปลี่ยนใจเธอได้ ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี